คุณผู้ชมคะเมื่อกี้ก่อนเบรกขวัญบอกไปใช่ไหมบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เขามาร้องทนายตั้มแต่ให้ข้อมูลผิดไปนิดนึง
คือไม่ใช่ตำรวจแต่กลายเป็นว่าคนที่บอกว่าเป็นมือยิง
ยิงเข้าไปในรถเขาระหว่างที่มันเหมือนมีเรื่อง
ของการปาดหน้ากันบนท้องถนนมีลูกเล็กสองคนอยู่บนรถ
มีภรรยาด้วยกลายเป็นว่าเป็นทหารนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคดีเนี่ยเป็นเดือนแล้วแต่มันไม่คืบหน้า
เขาก็กลัวและเรื่องของความไม่เป็นธรรม
ทางด้านของนายกังวานรัตนธรรมค่ะอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เขานำภาพหลักฐานก็คือรถฟอร์จูเนอร์สีดำ
ถูกยิงเข้าที่ประตูหลังฝั่งคนขับสองนัด
ไปร้องกับทนายตั้มค่ะนะคะซึ่งพอไปถึง
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ทนายตั้มฟังบอกว่าเขาเนี่ยถูกทหาร
นายหนึ่งขับรถไล่ยิงด้วย
เหตุเกิดตั้งแต่สองมกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นไปไหน
ขับรถกลับจากจังหวัดชนบุรีพาเมียกับลูก
เป็นลูกชายสองคนนะยังเล็กอยู่เลยอายุสิบขวบกับเจ็ดขวบค่ะ
ไปไหว้พระขอพรช่วงปีใหม่ที่สกลนคร
ตอนเดินทางกลับค่ะมาจอดติดไฟแดง
แล้วตรง เอ่อ เขาบอกว่าแยกตาดโตน
ที่ตรงถนนสกลนครกาลสินนะคะมีรถยนต์คันสีดำของคู่กรณี
แล้วเขาบอกว่าคนนี้เป็นอาจารย์สอน
อยู่ที่โรงเรียนเสนาธิการทหาร
บกมียศเป็นพันเอกจอดอยู่
พอไฟเขียวมีการขับแซงหน้ารถคู่กรณีไปก่อน
แต่คู่กรณีไม่พอใจขับไล่ตาม
ตอนนั้นภรรยาของเขาเนี่ยมีการถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วเหมือนคู่กรณีเห็นนะน่าจะเห็นว่าตัวเขาเนี่ย
มากับเมียมากับเด็กมีลูกอยู่ในรถแทนที่จะหยุด
แต่กลายเป็นว่ามาคว้าปืนยิงใส่นะคะตรงประตูหลังรถฝั่งคนขับ
ซึ่งตรงนั้นเขาบอกว่าโอ้โหลูกเขานั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
โชคดีที่ไม่โดนลูกเขาทั้งสองคนนะคะ
ภรรยารีบโทรแจ้งตำรวจจนสุดท้ายสกัดจับรถคันนั้นเอาไว้ได้

คู่กรณีปฏิเสธแล้วข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายต่อหน้าตำรวจด้วยซ้ำ

ก็เลยมีการแจ้งความเอาไว้ที่สพตาโตนค่ะ
ไปกว่าหนึ่งเดือนแล้วคดีไม่คืบหน้า
ตำรวจนัดให้คู่กรณีเนี่ยซึ่งที่อ้างว่าเป็นทหารยศพันเอกเนี่ย

ก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะเหมือนคดีมันไม่ไปไหน
รอดมาได้เชื่อว่าพระที่ห้อยอยู่คุ้มครอง
มีหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงพ่อหมึกบอกแบบนี้
แน่นอนว่าเจ้าตัวก็เป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวนะคะ
หลังจากที่ทนายตั้มรับเรื่องก็มีการประสานไปนะคะ
ที่สนสถานีตำรวจภูทรตาโตนค่ะ
แล้วก็ให้เร่งรัดคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกแบบนี้ว่า

เดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาพูดคุยกันอีกครั้ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจเขม่าวดินปืนวิถีกระสุน

พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะนะคะ

ก่อนประกันตัวออกไปเนี่ยวงเงินเนี่ยสองแสนบาท
แล้วก็บอกว่าคือเหมือนกับว่าทางผู้เสียหาย
เขาบอกว่าคู่กรณีเนี่ยบอกเขาแค่ว่า
จะไม่จ่ายเงินในส่วนอื่นทั้งค่าทำขวัญทั้งนู่นทั้งนี่
จะจ่ายแค่ค่าซ่อมรถเท่านั้น
แล้วอ้างว่าก็เหตุการณ์นี้มันยังไม่มีใครเสียชีวิต
เจ้าตัวเลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมนั่นเองค่ะ